พาไปดูเหตุการณ์ยิงกลางวงเล่าครับคุณผู้ชมครับ
ที่จังหวัดแพร่ฮะกราดยิงกลางวงเล่าครับ
มีคนตายสี่บาดเจ็บอีกสองนะครับ
ปมเหตุเบื้องต้นคาดว่ามาจากการไปทวงแค้นเรื่องของเงินที่ติดหนี้

ตำรวจสภสองจังหวัดแพร่ครับเข้าตรวจสอบที่โรงพยาบาลสอง
หลังจากรับแจ้งว่าช่วงสี่ทุ่มกว่าเมื่อวานนี้
มีคนถูกยิงและมีคนถูกแทงครับ

เจาะโดนอวัยวะสำคัญหลายจุด
แล้วก็มีทั้งคนเจ็บหนัก แล้วสุดท้ายก็เสียชีวิตนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนแรกเนี่ยกลางวงเล่าครับ
บริเวณถนนในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อำเภอสองจังหวัดแพร่
ผู้ตายทราบชื่อคือนางสาวจิรพรหรือว่าเฟิร์นอายุ ยี่สิบสาม
คนนี้คือถูกยิงเข้าที่หัว
และอีกหนึ่งคนเป็นเด็กชายอายุ สิบสี่ ปีครับ
ถูกยิงเข้าที่หลังคาดว่าน่าจะถูกลุกหลง
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ตั้งแต่แรก
คนนี้คือถูกยิงตายในที่เกิดเหตุเลยนะครับ

นอกจากนี้ยังพบว่ามีคนเจ็บอีกสี่คน
ถูกส่งตัวมารักษาต่อที่โรงพยาบาลแพร่
ทราบชื่อคือนายกิติพรหรือว่านายเจมส์อายุ ยี่สิบ
ในเจมส์เนี่ยบาดเจ็บถูกยิงที่แขนขวา
ถัดมาครับคนกลางตามที่เห็นหน้าจอคือนายบูรพบ
อายุ ยี่สิบสาม ครับ ถูกยิงเข้าที่ลำตัว
อีกหนึ่งคนครับเป็นผู้หญิงอายุสี่สิบห้าชื่อว่านาง
ถิตาภา คนนี้ถูกยิงอาการสาหัส ส่งรักษาต่อแล้ว
สุดท้ายเพิ่งจะเสียชีวิตเมื่อเช้านี้ ก็เลยกลายเป็น
ศพที่สามนะครับ อีกหนึ่งคนครับนายประเวศหรือว่านายโอ
อายุ สี่สิบเอ็ด ปี คนนี้เนี่ย ข้อมูลบอกว่าคือผู้ก่อเหตุที่ยิง
ปืนนะฮะถูกแทงด้วยมีดและสุดท้ายก็เสียชีวิตเมื่อ
คืนนี้กลายเป็นศพที่สี่ครับ ที่เกิดเหตุครับตรวจสอบพบ
ปลอกกระสุนปืนจุดสามแปด หกปลอกนอกจากนี้มีคนเห็นว่านายโอคือ
คนที่เขาเป็นมือยิงเนี่ยนะฮะฝากปืนที่ใช้ก่อเหตุให้
เพื่อนไปเก็บไว้ที่บ้านพัก แล้วก็ตามไปยึดได้เป็นปืน
รีวอลเวอร์จุดสามแปดจำนวนหนึ่งกระบอกอยู่ในถุงย่ามในห้องพัก และตรวจ
ยึดรถเก๋งที่ขับไปก่อเหตุทั้งหมดนี้รวบรวมไว้เป็นของ
กลางนะครับ สอบสวนพบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยกลุ่มคนยิงและ
กลุ่มของคนเจ็บคนตายทะเลาะกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งก่อน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เดินทางไปที่ร้านอาหารร้านนั้นครับ ทราบ
มาจากคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุในโอ คน
ที่เป็นคนยิงเนี่ยนะฮะกับผองเพื่อนมีเรื่องทะเลาะกันที่ร้าน
อาหารกับกลุ่มของนายเจมส์ คนเจ็บ กลุ่มนายโอเนี่ยมาทวงเงินใน
แมน ตัวละครจะเริ่มเยอะขึ้นนะครับ โอมาทวงเงินแมนที่เคยไป
กู้เงิน ห้าพัน บาทแล้วตกลงว่าจะส่งดอกเบี้ยรายวันวันละร้อย
แต่แมนเบี้ยวหนี้ก็เลยมีการรุมซ้อม นอกจากนี้ได้คุยกับพี่
ก้อยครับเป็นคนที่ร้านนะฮะเล่าให้ฟังช่วงสองทุ่มกลุ่มใน
แมนมาที่ร้านก่อนมากันสี่คนในฝั่งของนายแมนเนี่ยประกอบไป
ด้วยในแมนในเจมส์นางสาวเมย์นางสาวเฟิร์นสี่คนนี้นะครับ
ดื่มเบียร์ไปสองขวด แล้วกลุ่มเจ้าหนี้ก็ตามมาทวงเงิน
พร้อมกับขู่ด้วยว่าห้ามใครมาช่วยนะห้ามใครมายุ่ง
ก่อนจะแยกย้ายกันไป เธอก็เลยส่งข้อความไปหานางสาวเม
และนางสาวเฟิร์น บอกว่า ให้แมนเขามาขอโทษ
แล้วก็มาเคลียร์กับเจ้าหนี้ดีกว่าไหมอะ เพราะว่าเหตุการณ์เนี้ย อืม
จริงแล้วคนอื่นไม่ควรจะต้องมาเกี่ยวเลยนะ
ข้อความแชทนะ จังหวะนั้นนายแมนโทรมาท้าทายกลุ่มเจ้าหนี้
ให้ไปเคลียร์กันครับที่ชุมชนศรีมูลเรือง แล้วก็สุดท้าย
เกิดเหตุสูญเสียขึ้นจนได้ หลังเกิดเหตุพี่ก้อย พี่ก้อยก็คือ
คนที่ร้านเนี่ยนะฮะ ไลน์ไปหาธนานัทธนานัทเนี่ยเป็นแฟนของนายแมน
เพื่อให้มารับผิดชอบแล้วอยากจะให้ไปขอขมาศพของน้องเฟิร์น
แล้วก็คนตายคนอื่นที่ถูกลุกหลง จากการคิดหนี้ติดหนี้กันเนี่ย
บาท ขณะเกิดเหตุนะครับหลังจากที่นายแมนโทรเรียกกลุ่มนายโอ
ให้มาเอาเงินหนึ่งร้อยบาทนายโอกับพวกหกคนขับรถเก๋งไปเลย
ขับเก๋งวีออส ไปหาในเจมส์ก็คือฝั่งของคนเจ็บกับนายแมน
เพราะว่าเขามากันพวกกันสี่คนนะผู้ชายสองผู้หญิงสองนะ
ในฝั่งนายแมนตอนแรกที่มากันเนี่ย ก็เลยไปหากันอ่านนัดหมายกันแล้ว
ก็จะไปเคลียร์ครับพอลงจากรถ ฝั่งของคนเจ็บเนี่ย ก็กรูเข้าไปเลยครับ
ส่วนนายแมนขับรถหนีไปแล้ว นายโอตะโกนบอกพวกที่มาด้วยกัน
แล้วก็วิ่งหนีขึ้นรถไปก่อนหน้าว่าถูกแทง แล้วก็ใช้ปืนที่พกมาเนี่ย
ยิงกราดเข้าไปใส่กลุ่มของฝั่งในเจมส์ หลายนัดเลยครับคือยิงยิงยิงยิงยิงไป
ก็กระสุนถูกในเจมส์ด้วยแล้วก็บาดเจ็บแล้วก็กลุ่มวงเล่า
รวมไปถึงมีน้องผู้ชายอายุสิบสี่อะที่บอกว่าโดนลูกหลงกระสุนเจาะเข้าที่หลังนะฮะค่ะ
น้องเขาเนี่ย นั่งเล่นทำเบ็ดตกปลาอยู่ที่แคร่แถวนั้น แล้วก็ถูกลุกหลงครับจนตาย ค่ะเนี่ย
ส่วนในโอที่ก่อเหตุยิงเพราะว่าเขาเป็นคนบอกว่าเฮ้ยถูกแทง
แล้วก็เอาปืนออกมายิงใส่เลยไม่รู้ว่าโดนใครบ้าง
ก็ให้พวกเนี่ยพาไปส่งที่โรงพยาบาลแล้วก็สุดท้ายนายโอก็เสียชีวิตนะครับ
ซึ่งวันนี้นะคะครอบครัวของผู้ตายก็คือครอบครัวน้องเฟิร์นแล้วก็น้องไม้ค่ะ
ไปรับร่างของทั้งคู่กลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
แน่นอนมาทั้งน้ำตาเลยนะคะทุกคนบอกว่าไม่มีใครรับได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แม่ของน้องเฟิร์นแล้วก็แม่ของน้องไม้ค่ะร้องไห้แทบขาดใจ
อยากให้ผู้ก่อเหตุได้รับโทษและให้ผู้ที่เกี่ยวข้องออกมายอมรับความผิด
โดยเฉพาะน้องเฟิร์นแม่บอกเลยว่าเฟิร์นคือเสาหลักของครอบครัว
แล้วเฟิร์นกำลังท้องห้าเดือนทำไมเฟิร์นต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้ด้วย
พี่ไปบ้านได้แม่นะลูกนะแม่มาปีละเด้อ
คนไปคนคนน่ะ ไม่ได้เกี่ยว

อายุสิบสี่อยู่
เปิ้นนั่งเล่น
ส่วนยายของน้องไม้นะคะไปนอนโรงพยาบาลอยู่สิบกว่าวันนะคะ
พอออกมาคือเพิ่งรักษาตัวหายออก
ปุ๊บเจอข่าวร้ายปั๊บเลยว่า

หลานเนี่ยเรียก
ท่านจะเกิดเนี่ย

แปลงเบ็ด แล้วก็
เขายิงกันหูเรื่องหูราว
ถ้าเขาบอกเสีย

แม่เปิ่นเย้เปิ่นว่าเอาถึงที่สุดเอง
ยายถามนิ่งแต่เจ็บลึกถึงใจนะ

เศร้านะคะ

เก็บเสียง

เดี๋ยวเขา
ในแง่ของคดีความ

ด้วยกัน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย

ราะว่ามีคนตายถึงสี่คนด้วย
ด้วยกัน แล้วคนเจ็บอีกสองคนค่ะ
นะครับ ทีมข่าวไปเจอตัวในแมนอา
อายุยี่สิบห้าครับอะ

แมนเนี่ยคือต้นเรื่อง

แล้วก็ยิงปืนสวนออกมาหลังจากที่ตัวเองโดนแทง

แล้วก็มีคนตายด้วยนะฮะแมนเล่า
ว่าไปกู้เงินมา ห้าพัน เมื่อ ห้า เดือนก่อน

แมนยืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า

พอฟื้นมาก็เลยขี่รถกลับบ้าน

ถึงปั๊บตัวเองก็เอาเงินที่จะไปจ่ายดอกหนึ่งร้อยบาท

แมนบอกว่าเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

บอกว่าคือเรียกมาให้เอาตังค์นะฮะ

ก็คือข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

เดี๋ยวลองดูภาพเหตุการณ์อีกสักครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ
เพราะว่านี่เป็นข้อมูลอัปเดตที่มีมาล่าสุด
ในขณะที่กลุ่มเพื่อนที่ไปด้วยอีกสามคนครับ

ว่าเข้าข่ายความผิดหรือไม่อย่างไร

ตรงจุดนี้ตำรวจรอให้ฝั่งของผู้เสียหาย

ก่อนจะมีการแจ้งข้อหาต่อไป
เพราะว่าฝั่งของแมนเองเนี่ย

ไปพร้อมกับเมย์ไปพร้อมกับเฟิร์น
กลายเป็นว่าที่ไปพร้อมเพื่อนเนี่ย

น้องไม้อายุ สิบสี่ ปี ส่วนคนก่อเหตุในโอเองใช่

ทันทีที่มีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบทันทีฮะ